มาดูต่อกันบ้างคนนี้ก็รวยเหมือนกันค่ะ
เช้าค่ะเห็นว่าล่าสุดพาของขึ้นอีกแล้ว

หลังจากปล่อยทีเซอร์ที่หลายคนดูแล้ว

คล่องใจมากหลายคนที่เคยไปทรงไปศักดิ์ไปกราบไห้บูชาเขาเนี่ย
ลุคนี้เข้าไปจะไหว้ขึ้นหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงพี่อุ๊บวิริยะแม่สิตางสะบัดต่อไม่รอแล้วนะด้วย
นี่นุ่งสั้นแต่งหญิงบางเอ็มวีเนี่ยใส่บิกินี่ด้วยนะคะ
ไปเต้นในเพลงขออนุญาตอ่านชื่อนะคุณ
ไม่ได้จะทะลึ่งตึงตังชื่อเพลงเขาอย่างนี้จริง

เป็นของเพลงสาวเซ็กซี่ของเอมมี่แม็กซิมนี่แหละค่ะ
คนเข้ามาเม้นถล่มยับเลยบอกว่า
ตายทุเลศทุรังเป็นศูนย์รวมตัวเสื่อม

เจ้าตัวของขึ้นขนาดไหนนะฮะ
แต่ที่แน่ที่เราฟังมานะเอมมี่บอกว่า
ใครไม่ชอบก็อย่าดูไปไปฟังเอมมี่ขึ้นจริงไหมเนี่ย

คือเอมมี่มีความรู้สึกว่าเอมมี่อยากให้มันตลกอะอยากให้มัน
คืออย่างพี่แม่สีตางเขาก็น่ารัก
เวลาที่ตลกเขาไปโชว์กันแล้วเขาแต่งแบบนี้เสื่อมเหรอ
คือเอมมี่กำลังจะมองว่าทำไมคุณไม่แยก
หรือคุณเกลียดเอมมี่มันเลยทำให้คุณมองว่าเอมมี่ทำอะไรก็เสื่อม
ถ้าคุณไม่เปลี่ยนความคิดคุณก็อยู่บนโลกของคุณไปแล้วกัน
เพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยที่จะตามคนนะ
วันนี้เอมมี่ทำว่าทำเพลงออกมาให้มีคนจ้าง
ให้เราไปเล่นคอนเสิร์ตที่สวิสเตอร์แลนด์
ใช่เพราะว่ามันความฝันของเอมมี่เลย
ใครที่คิดต่ำก็ขอให้คุณต่ำไปตามนั้นละกัน
ใครคิดต่ำไม่มีอะไร